กลายเป็นที่จับตามองทั้งวันวันนี้จริงเกี่ยวกับว่าคุณสรยุทธ์
อย่างที่เรารู้ว่าพี่ยุทธ์เนี่ยน่าจะออกมาใช้ชีวิตปกติ
ประมาณสักกุมภา มีนาใช่ไหม มีนาคมประมาณมีนาคมเนี่ยแหละ มีนา ประมาณนั้น
คนก็เลยคิดว่าอ้าวสรยุทธ์เนี่ยจะไปอยู่ช่องเจ็ดหรือเปล่า
หลังจากที่ออกมาเพราะว่าเอาจริงนะจนถึงทุกวันนี้ก็ยังหาตัวแทน
เอาตายตัวแทนสรยุทธ์ไม่ได้เลยคนยังโหยหาสรยุทธ์
คิดดูว่าเมื่อก่อนทุกเช้าจะต้องฟังเขาอะตื่นเช้ามาไม่ว่าคุณจะเป็นใคร
ถูกป่ะคนก็คิดถึงสรยุทธ์กัน
แม้กระทั่งเขาบอกว่าเนี่ยจากเรือนจำที่เขาทำออกมานะ
ยังมีคนดูฟังเขามหาศาลเลยจริง
เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยมีข่าวว่าคุณสรยุทธ์เนี่ยจะไปช่องเจ็ดหรือเปล่า
ซึ่งถึงขนาดว่าวันนี้ช่องเจ็ดเนี่ยนะครับเขาเขามีจดหมาย

แถลงการเลยว่าช่องเจ็ดร่อนจดหมายแจงปฏิเสธข่าวลือสรยุทธ์เตรียมโผล่ร่วมงาน
จากกรณีที่ข่าวลือว่าผู้ประกาศข่าวคนดังสรยุทธ์สุทัศนจินดาเนี่ย
ที่กำลังได้รับการปล่อยตัวนั้นนะฮะเตรียมที่จะไปนั่งข่าวอ่านข่าว
ให้กับทางสถานีโทรทัศน์ ของช่องเจ็ด
ออกมาในโลกออนไลน์ครับล่าสุดช่องเจ็ดเนี่ยก็ได้ร่อนจดหมายปฏิเสธ
วันนี้เขาประกาศเลยว่าเฮ้ยไม่มีไม่มีแน่นอน

ทำออกมา อืม เห็นแล้วอยากกินเลยน่ะ นี่
นี่อะไรเนี่ย น้ำน้ำผัดไทยไงเธอ ข้างใน เออนี่เห็นเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จแล้วผมไปหาซื้อผัดไทยกินดีกว่า
คุณแม่แล้วอย่างนี้คือพอก็คือแก้ความเข้าใจผิดแล้ว
ก็คือทางช่องเจ็ดเขาก็ออกแถลงการว่าไม่ใช่เป็นความ ไม่เป็นความจริง

พอคุณสรยุทธ์เนี่ยในเดือนมีนาคมที่จะพักเรื่องโทษเนี่ยแล้วก็
จะกลับไปทำงานที่ช่องสามอะ ก็เป็นไปได้
ถูกไหมคะถ้าเกิดไม่ได้ไปช่องนู้น แต่ผมเชื่อว่าเป็นอย่างนั้น
อืมก็ต้องลองดูต้องรอดูต้อง
ก็ต้องรอพี่ยุทธ์ออกมาเดี๋ยวพี่ยุทธคงตัดสินใจอยู่แล้วว่าจะเอายังไง
ใช่ใช่ไหมเพราะเขาเป็นคนที่แบบรักการทำงานมาก
โอ้ใช่ใช่ชอบทำงานมาก จริง
คือออกมาก็ต้องมาทำงานแหละ อืม ใช่ไหม
ชอบอ่านข่าวชอบเล่าข่าวนั่นแหละอืมครับ